พี่ออฟจ๋าตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นไงบ้างคะ คือเอาจริงๆแล้ว
ทุกความสัมพันธ์มันก็ไม่ว่าจะเป็น เลิกกันด้วยเพราะอะไรอะ
มันเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเสียใจอยู่แล้ว
แล้วสองปีกว่าๆก็คือสำหรับอ๊อฟอะอ๊อฟว่ามันเป็นเวลาที่แบบมันมันมันนานมาก
แล้วระยะเวลาที่ที่เราอยู่ด้วยกันน่ะมันก็เป็นสิ่งที่เราทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆ
จริงๆมันเรื่องราวมันนานหรือยังคะตัดสินใจมานานหรือยังคือเอาจริงๆแล้วว่าออฟอะ
คือเรารู้สึกอะไรเราคิดอะไรเราก็โพสต์เราก็เราก็ทำตามที่เรารู้สึกอะอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยฮะ ความรักก็ยังดี อันนี้ใคร อันนี้ใครตัดสินใจคะพี่อ๊อฟ คือมันเกิด
การที่ เรื่องเรื่องต้นเลยเนี่ยมันเริ่ม
จากการที่ออฟอะสภาพ
ออฟสูญเสียแม่ไปใช่ไหมแล้ว เขา เหมือนเอาง่ายๆครับมันเหมือนเขาให้เขาให้เวลาเราในการที่เราจะ
แต่ heal heal ความสูญเสียข้างในของเราอะ ค่ะ ไม่พอ อืม คือเขาไม่มี เวลาให้ เรามันน้อยไป ร้อยยี่สิบกว่าวันน่ะออฟอยู่กับแม่มาสามสิบห้าปีอะ
แล้วจะให้อ๊อฟแบบกลับไปเป็นเหมือนคนเดิมตอนที่ตอนที่แม่ยังอยู่มันยากไหมล่ะ
คุณต้องการอะไร คือเขาเขาเห็นว่าเราเศร้าไม่มีความสุข
ไม่ใช่หรอกครับคือเอาจริงแล้วออฟระยะเวลาที่ผ่านมา
คืออ๊อฟมองอ๊อฟมองอ๊อฟอ๊อฟมอบความสุขให้กับคนรอบข้างอ๊อฟตลอด
จนบางทีออฟก็ลืมมอบความสุขให้กับตัวเอง
เราก็ต้องใช้เวลาในการ รักษาแผลของเราอะ

ซึ่งออฟจะบอกว่าระยะเวลาร้อยกว่าวันที่ผ่านมา

ก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้ยังไง
ครั้งที่โอเคเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ก็จะเป็นแม่ครอบครัวแล้วก็เขาแต่ตอนนี้แม่ไม่อยู่เขาแม่ไม่อยู่
ก็ไม่รู้ว่าว่าสิ่งที่สิ่งที่ความสัมพันธ์ของเขา
เขาว่าออฟไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบคือให้เขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะมันก็มันก็ไม่ ไม่สามารถทำให้ความรักมันไปต่อได้นะอะไร

เขารู้สึกตั้งแต่ช่วงคุณแม่ป่วยหรือว่าตอนหลังจาก เขารู้สึก

แล้วก็หกวันออฟก็บินไปทำงานยุโรปหนึ่งเดือน
แล้วก็ระยะเวลาตลอดเวลาตอนที่อ๊อฟอยู่ที่ยุโรปที่อ๊อฟทัวร์อยู่
ก็คุยปกติคือใช้เวลาคุยไลน์มีเวลาอะไรแล้วก็ส่งบอกเขาตลอดเวลา
ก็ไม่อยากจะบอกว่าเอาก็ไม่มีไม่รู้ว่ามันมีสัญญาณอะไร
ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สำคัญเขา
คือจริงๆอะก่อนหน้านี้เราเคยทะเลาะกันเลิกกันมาหนึ่งครั้ง

ตัวพี่พี่ออฟเองตัวเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิม
พฤติกรรมการอยู่คนเดียวของตัวอ๊อฟเองมากขึ้น

แต่ว่าความรักเท่าเดิม
คือออฟเคยถามเขานะว่า

หมายถึงว่าให้ทั้งเวลาเราทำงานเรากลับมา
เรามีวันหยุดเราก็อยากจะใช้เวลากับเขา

เวลาเราทำงานอะเนาะมันก็เราก็อยากนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาสายๆทิ้งร่างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่า

ว่าออฟพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วอะคือ เขา

เรามักจะเรามักจะคิดว่าเราจะได้แบบนั้นตลอด

บางทีแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เรารักตัวเองมากขึ้น

แผลของเราที่มันอยู่ข้างในใจเราอะ

มันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกอะไรเงี้ย

เรารู้สึกว่าเรามีความพยายามยื้อความรัก
ไหมคะพี่ออฟหรือว่ายังไง คือออฟก็ยื้อเต็มที่นะหมาย
แค่บอกว่าเธอเธอลองดู
สิ่งที่ฉันเคยทำให้เธอ ว่าฉันไม่พยายาม

ตรงไหน เป็นการคุยกันด้วยดีใช่ไหมคะ แล้วเขา
วันที่บอกว่าจะ

เฮ้ย เขาไม่สำคัญอะ

เธอจะให้ฉันแบบกลับไป เหมือนตอนที่แม่ฉันยังอยู่

เพราะว่าจริงๆปัญหาหลักๆอะมันคือที่ใจเรา

ใจออฟมันยังไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้นที่ที่เราจะแบบ
มอบ มอบ ความรู้สึกดีๆทั้งหมดให้กับ คน
คนน่ะ อืมแล้วณวันนี้ที่เราก้าวออกมาเรายังมีความรู้สึกยังไงกับเขาอะคะพี่อ๊อฟ
คือเราก็ยังรู้สึกหวังดีนะกับหวังดีกับเขา
เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นคนหนึ่งที่ดีมากๆในชีวิตออฟเลย
แล้วก็คืออย่างที่บอกแหละว่าเราเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่

ก็เป็นธรรมดาที่คนจะแบบมีมีแบบว่าหมั่นไส้บ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไร
แล้วก็เป็นธรรมดาปกติทั่วไปอะครับ
แล้วก็หวังว่าเขาจะดำเนินชีวิตต่อไปได้แบบอย่างแข็งแรงอะไรอย่างนี้
คือเอาจริง ๆ แล้วว่าตัวออฟเองอะพอเรา ออฟไปงานไอออฟไปงานวันอะ
วันนั้นน่ะพัดพัดโตะก็ยังถามแบบเรื่องความรัก

แต่ว่าพอกลับมาบ้านปุ๊บเห็นเขาออฟเห็นคอมเมนต์ที่มีคนมาคอมเมนต์ว่า
เฮ้ยอย่าไปเลิกกันเลยภูมิลบรูปหมดแล้วอะไร
เราก็แบบอ๋อโอเคงั้นแสดงว่าเขาตัดใจแล้ว อ่า
ตอนที่เขาบอกว่าเฮ้ยจบกันแล้วเขาไม่ยอมตอบ
แล้วเขาก็ออฟก็เลยบอกว่าเธอฉันต้องการคำตอบ

เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันมันถ้าเธอ

ความรักของเรามันไปต่อไม่ได้ เอออะไรอย่างเงี้ย อืม ครับหลังจากที่ประกาศไปก็ยังไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอครับพี่โอ
ส่งไลน์ไปหาเขาแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่ติด

เพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการคิดว่า

แต่ว่าณวันนี้ก็ยังมีความไม่เข้าใจกันอยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้เคลียร์กันจริงๆ สำหรับ

แต่ว่าสำหรับสำหรับเขาไม่รู้ว่าเขาเคลียร์เคลียร์ใจตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็อยากจะพยายามรักษามิตรภาพที่ดี
แล้วก็เรื่องทุกอย่างที่ผ่านมามันมีแต่ความทรงจำที่ดีไม่ใช่เหรอ
เกิดเรื่องเหล่านี้เองแล้วแล้ว ถ้าให้พูดตรงตรงนี้
เธอส่งการ์ดมาขอโทษฉันกี่ครั้งแล้ว ในการที่แบบ เธอคิดเยอะ
เธอคิดมากเธออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแล้วตัวเอง
คือออฟแค่รู้สึกเสียใจที่เขาควรจะเป็นคนที่เข้าใจเรามากที่สุด
คือในวันที่เราแบบดาวน์มากๆเลยอะเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นยังไง
แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่อ๊อฟบอกนะครับว่าคนเราอะ เหมือนคนปกติที่
ก็พี่ๆนักข่าวน้องนักข่าวอะไรเงี้ยเวลาเห็นน้องอะไรก็หัวเราะสนุกสนานใช่ไหม
มันก็ไม่ได้หมายความว่าออฟจะไม่ได้รู้สึก เจ็บที่แผลข้างในของเราแม้
มันเกี่ยวด้วยไหมกับว่าที่เขาเด็กกว่าเราพี่ออฟ
ไม่รู้แต่ว่าจริงๆแล้วคือเท่าที่รู้จักกันมาสองปีกว่าๆเนี่ย
เขา มีความคิดที่โตนะ แต่หมายถึงว่าก็ด้วยด้วยด้วยด้วยวัยของเขาด้วยแหละครับที่
ที่ในบางครั้งพอมาคบกับเราที่โตกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความคิดที่โตขึ้น
แต่ก็จะเป็นธรรมดาที่มันก็จะมีบางมุมที่เขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะเป็นเด็ก
อะไรแบบนั้นคืออ๊อฟเองก็อ๊อฟก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนดีนะ
คือออฟเข้าใจว่าออฟเป็นคนที่เอ่อ เหมือนเหมือนคนที่เขาถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจว่า เรา รู้สึกเสียใจแค่ไหนข้างในอะ อืมมันก็จะไม่อืม

พอครั้งนี้ไม่สมหวังอะค่ะมันมีผลกับความรักต่อไปหรือในอนาคตของเราไหม ไม่ไม่เข็ด

เอาจริงแล้วคือเอาว่าในมุมออฟนะเอาว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ดี
มันเป็นเรื่องที่สวยงามเพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ว่าเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยคืออย่าง
หมายแต่ทุกสัมพันธ์มันควรจะมีพืชให้แต่ละคนได้หายใจไม่งั้นเราก็จะอยู่แค่เราสองคน
ไม่ใช่ว่าโลกส่วนตัวนะครับเอาว่ามันเป็นมุมส่วนตัว
เป็นมุมที่เราจะรักษาแผลของตัวเอง
บางทีแม้แต่กับพ่อกับแม่เราเรื่องบางเรื่องเรายังไม่สามารถปรึกษาเขาได้เลย
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเห็นยังไง
ทุกคนมันต้องมีแล้วยิ่งยิ่งออฟเองออฟอยู่กับออฟโตมา
ด้วยด้วยด้วยการตัดสินใจอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองอะก็จะมีความเชื่อเชื่อในสิ่งที่เราที่เรา ที่เราตัดสินใจอยู่แล้วพอ

ก็คือจริงแล้วทุกคนที่ที่เขาเขารู้จักออฟนะที่รู้จักจริงๆอะ
เขาก็จะเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าทุก ๆ ครั้งที่ที่ออฟมีความรักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เขาก็เห็นว่าเราทุ่มเทแล้วก็เต็มที่ขนาดไหน
แล้วก็เรื่องของเรื่องของการแบบมี มีเนาะคือออฟเป็นคนแรดนะแต่ไม่ล่าน อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้ เรื่อง เออเราเป็นคนรักเดียวใจเดียว รักเดียว ใจเดียว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่แบบเราก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการที่แบบเราจะเผื่อใจไปรักคน
อ่าฮะหนักแค่ไหนอะคะพี่อ๊อฟเพราะว่าเราเจอตั้งแต่เรื่องแม่แล้วมาเจอเรื่องนี้อีก
มันก็ยิ่งทำให้แบบเราเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย

ถ้าแม่ไม่อยู่ ถ้าแม่อยู่มันคงไม่เกิดอะไรแบบ

เพราะว่าเราเราเองก็มันก็คงไม่ได้แบบ

จนคนอื่นเขาคิดว่าเราเห็นแก่ตัว

คือมันเป็น part หนึ่งในชีวิตอะ ที่แบบอืม
ที่แบบเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป
ถ้าเกิดว่าแบบมันอยู่ด้วยกันไปได้ตลอดรอดฝั่งมันก็ถือเป็นเรื่องดี
แต่ถ้าเกิดว่าแบบมันไม่สามารถอยู่ได้ไปตลอด
ก็คิดซะว่ามันเป็นหนึ่งใน part ของชีวิตเรา

แล้วก็ออฟว่าคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตในครั้งนี้
มันจะทำให้มันจะทำให้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้น
แล้ววันหนึ่งเธอจะกลับมาเป็นเพื่อนหรือสถานะอื่นกันได้ไหม อ๋อไม่รู้เพราะ
ว่าเพราะว่าเท่าที่ผ่านมา
เป็นเพื่อนได้นะกับทุกกับกับแฟนเก่าทุกๆคนนะ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำร้ายจิตใจเราขนาดนั้นเลย
แต่ วันหนึ่งภูมิเขาทบทวนตัวเองแล้วเขากลับมาขอคืนดีเราหรือขอโอกาสใหม่ ถ้า ตัวเขา

สำหรับออฟณตอนนี้ถ้าถามว่าตอนนี้ออฟบอกพอแล้ว
เพราะว่าคือกลับมาออฟเคยถามเขาว่าเท่าไหร่ถึงจะพอ

หมายถึงว่าความสำคัญที่เธออยากจะได้อะ เวลาที่เธออยากจะได้จากฉันน่ะ เท่าไหร่ถึงจะพอ อืม อืม

อ๋อโอเคได้ แล้วตอนนี้เขาปิดกั้นเราทุกช่องทางเลยเหรอครับ

ไม่คือเอาว่าส่งไปหาเขาก่อนแล้วเขาไม่อ่านไม่ตอบ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเค ถ้าเกิดว่าไม่อ่านไม่ตอบก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้อง ที่จะต้องมันเคลียร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับ
สำหรับอ๊อฟเองอ๊อฟก็รู้สึกว่าอ๊อฟเคลียร์แล้วนะในมุมของอ๊อฟอะไรอย่างเงี้ย

ตอนแรกเนี่ยบล็อกแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ปลดบล็อก

เออก็นิดนึง บล็อกแล้วปลดล็อกเออแล้วก็บล็อกใหม่ดีกว่าเพราะว่าเขาก็บล็อกเราแล้ว เออ
แล้วที่เราไปคอมเมนต์ล่าสุดอะฮะที่เหมือนเขาโพสต์เราก็ไปคอมเมนต์เหมือนแบบ เพราะว่า
เพราะว่าสิ่งที่นั่นคือสิ่งที่อ๊อฟเสียใจ
คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการที่เธอโพสต์ว่าคนคนความรักทุกความรักเวลามีอะ
อยากคาดหวังไว้ว่าอยากจะให้มันอยู่ด้วยกันไปตลอด
แต่ว่าเมื่อคนนึงหยุดพยายามอะความรักมันก็ไปต่อไม่ได้ อืม

ออฟก็เลยอยากจะบอกว่าเออขอบคุณที่พยายาม
อยากให้เขาเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่พยายาม

มาก ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อืมอะโอเคขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้พี่ออฟนะคะ ดูเข้มแข็งนะ